คุณผู้ชมฮะยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ
นี่มีผู้ชายคนหนึ่งที่เลือดอาบหน้าเลยได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวขอดูภาพเหตุการณ์เก่ากันซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาถูกกลุ่มกลุ่มกาดแถวแหลมบารีไฮที่ชนบุรีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายสิบหกรุมหนึ่ง
อ่าสิบหกรุมห นึ่งจนเขา ได้รับบาดเจ็บนะฮะเลือดเนี่ยอาบหน้าอาบตัวคุณ จำคนนี้ได้ โอ้โ ฮ นี่ ๆ ๆ
จำได้ค่ะ ค่ะ จำได้ใช่ไหม แล้วตำรวจก็มาช่วยเหลือ
เขาก็ถ่ายทั้งตัวเองไว้แล้วก็ถ่ายตำรวจถ่ายเหตุการณ์ถ่ายไลฟ์ถ่ายอะไรทุกอย่างไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง ธันวาคม ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังมาแล้ว
ว่าผู้ชายคนนี้ถูกกาดแถวแหลมบริหายทำร้าย
ล่าสุดหนุ่มคนนี้โดนอีกแล้วจ้ะ อ้าว

อันนี้เหตุใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับคนขี่รถจักรยานยนต์ในคลิป
ก็คือนายบรรพฤษชิดกุลหรือว่าโจ๊กอายุสามสิบหกปี
ขี่มาถึงแถวหน้าหอนาฬิกาแหลมบริหาย
จู่ถูกกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นกาดประมาณสี่คน
วิ่งออกมาขวางหน้ารถไว้มีการพูดคุยอะไรกันสักอย่างนะฮะ
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคว่างขวดโซดาใส่เลย
ในโจ๊กต้องรีบกลับรถขี่หนี

เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนกว่าของวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ
จากนั้นนะฮะตีหนึ่งสี่สิบสองนาที
กล้องวงจรปิดจับภาพกลุ่มวัยรุ่นอีกสี่คน

จอดหน้าปากซอยหน้าบ้านของนายโจ๊ก
ก่อนจะลงมาพูดคุยกับนายโจ๊ก
นายโจ๊ก ขอโทษอะไรบางอย่าง

แล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มนั้นนะฮะปรีเข้าทำร้ายนายโจ๊กอีกครับ
ถ้าไม่งั้นอะก็แค่ขอโทษ แค่นั้นเอง ไม่งั้นก็มา ตัวตัว นี่ เดี๋ยวที่ผมอะ ผมกระดูกมือแตกนี่นี่ยังบวม อยู่เลย เอ็ม เอ็มเอ็มไม่ เอาเอ็ม ไม่เอาเลยพี่เลย ตั้งมือเดียวผมขอโทษแล้วนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเอ็มไอ้ตามตาม เออขอโทษตามขอโทษแล้วเมื่อกี้กอดกันแล้วนะแล้วก็จับมือ ขอโทษไหม เอ็มเอ็มเอ็มเอ็มเอ็มไม่เอาเอ็มโอ้โถ ไม่เอา ขอโทษหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า โอเคถ้าจะมาเล่นแบบว่าเล่นเล่นเหลี่ยมเล่น นี่นี่มาเล่นกระดองกูดิ เอ็ม เฮ้ยคืออะไรวะขอโทษแล้วไง เหลี่ยมไม่ตี ตำรวจมา
โอ้โหนายโจ๊กบอกว่าโอ้โหเป็นอริกันมาก่อน
เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับเขาฮะนายโจ๊กเนี่ยครับ
โจ๊กก็เล่าให้ฟังว่าผมไปนั่งดื่มที่บริเวณชายทะเลจุดแหลมบริหาย
เจอกับกลุ่มที่เคยมีปัญหากันก่อนเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นเหตุเป็นข่าวมาแล้วนะฮะ
ผมน่ะไปทักกับหญิงสาวรายหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้น แต่กลุ่มนั้นน่ะเขาก็ตอบกลับมาบอกโอ้ยไม่มีใครอยากรู้จักหรอกเนี่ยนะฮะจากนั้น
เรื่องไม่จบครับกลุ่มคู่กรณีก็คว้างขวดโซดาใส่ผมวนรถหนีกระทั่งคู่กรณีได้ให้น้องเนี่ยติดต่อมาอีกครั้งบอกว่าให้นายโจ๊กเนี่ยกลับมาหน่อย หากไม่มาจะรุมทำร้ายผมก็กล้ากลับไปนะ
แต่ว่ากลับไปครั้งนี้กลุ่มคู่กรณีวิ่งหนีผมซะงั้น
แต่ภายหลังกลุ่มคู่กรณีกลับยกพวกมาทำร้ายร่างกายผมที่หน้าปากซอยบ้านนะครับ
เหตุการณ์นี้ผมมองว่าก็เป็นความป่าเทือนแล้วฮะ
ถ้าไปเกิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ
แล้วมาแล้วคือเขาก็จะเอาเรื่องให้ได้

ก็คือยังด่าผมสารพัดสารเพและด่าด้วยคำคำหยาบนะต่างนะ
ผมก็พยายามอดทนกั้นแล้วคือไม่คือไม่อยากแลกไม่อยากอะไรแล้ว
ไม่ใช่ว่ากลัวเขานะแต่คือเราไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้วอะ
ก็คือเหมือนว่าเขายิ่งได้ใจ
จนกระทั่งคนคนที่ใช้ขวดตีตัวใหญ่ล่ำผมไม่รู้จักชื่อเขาหรอก

คิดว่า ถ้าถ้ารถเจ้าหน้าที่ไม่ขี่ผ่านมาก็คือผมก็น่าจะเละเละอีก
โอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์เก่าก็คดีก็ว่ากันไป
เหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วจะอยู่กันยังไงนะคุณฮะ
ทีนี้ก็ต้องหาวิธีในการที่จะจบต้องจบให้ลง
ไม่งั้นก็อยู่กันแบบไม่ผาสุกกันแบบนี้
เดี๋ยวก็เลือดอาบอีกเหมือนเหตุการณ์ครั้งก่อน
ครั้งนี้ก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ